คุณผู้ชมคะเรื่องแรกที่เราจะคุยกันวันนี้ยังจำประโยคนี้ได้ไหมคะ
ความจริงก็คือความจริงค่ะ ความจริงก็คือความจริง
ความจริงที่ว่านั่นคืออะไร เออ ก็คือความจริง
วันนี้นะคะสารอุทธรพิพากษาแล้วสำหรับคดีสลากกินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้านบาท
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะคะต้องบอกว่าโอ้โหฟ้องกันมาราทอนมาก
ตกลงแล้วสลากของใครยังไงสรุปแล้วคำพิพากษาวันนี้เป็นยังไงติดตามพร้อมกันนะคะ
สำหรับกรณีสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนี้เนี่ยเป็นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
นี่ประมาณสักอาทิตย์กว่าก็จะครบสองปีสามปีแล้วนะสำหรับคดีนี้
แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าของใครอะ ถูก อะหมายเลขสลากก็คือ ห้าสามสามเจ็ดสองหก ห้าใบนะคะ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือหมวดจรูนอดีตข้าราชการตำรวจสภ.บ่อพลอยไปขึ้นเงินแล้ว
แต่ต่อมาก็ถูกนายปรีชาไคร่ครวนหรือว่าครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้อง
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรเพราะว่าบอกว่าจริงแล้วสลากอันนี้เป็นของครูปรีชา
แต่ว่าทำหายที่ตลาดแล้วก็หมวดจรูนไปเก็บได้
บอกว่าใส่กระเป๋าไว้แล้วก้มลงช่วงที่ก้มลง มันหล่น ค่ะ เออ อะเรื่องราวมันเป็นแบบ นั้น
สี่มิถุนายนค่ะปีสองห้าหกสองสารชั้นต้นพิพากษายกฟ้องค่ะ
โดยพิพากษาบอกว่าไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทย์
โจทย์ที่ว่าก็คือครูปรีชา เพราะฉะนั้นครูปรีชาจึงไม่ใช่ผู้เสียหาย
ครูปรีชาพร้อมทนายความบอกความจริงก็คือความจริง
ต่อสู้คดีด้วยการยื่นอุทธรณ์ต่อสารอุทธรภาคเจ็ดนะคะ
ซึ่งสารอุทธรภาคเจ็ดนัดคู่กรณีมาฟังคำพิพากษาวันนี้
เก้าโมงเช้าหมวดจรูนมาเลยค่ะมาพร้อมกับทนายตั้มนะคะ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิด มาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมทีมทนายความและแฟนคลับ เดี๋ยวนี้ทุกคนเขามีแฟนคลับกันหมดแล้วนะ
มีแฟนคลับมาให้กำลังใจหมวดจรูนด้วย
หลังจากสารอุทธรภาคเจ็ดเนี่ยนัดมาฟังคำพิพากษา
ครูปรีชาเองก็เดินทางมาพร้อมกับทนายความส่วนตัวและมีแฟนคลับมาเหมือนกัน
แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นมีเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดด้วย
พยานคนสำคัญที่ยืนยันเช่นเดียวกันว่าความจริงก็คือความจริงนะคะ
หมวดจรูนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึง ขออภัยเป็นครูปรีชานะคะ
ครูปรีชาเนี่ยออกมาพูดก่อนที่จะเข้าไปฟังคำพิพากษายืนยันคำเดิมค่ะ
ประโยคโลแกนของครูปรีชาความจริงก็คือความจริง

ขอให้รอฟังคำพิพากษาจากศาลจะได้รู้กัน
แล้วก็ขอขอบคุณศาลด้วยลองฟังเสียงครูปรีชาก่อนเข้าไปฟังคำพิพากษากันหน่อย
ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังไงความจริงก็คือความจริงครับ ความจริงต้องมาที่หลังความเชื่อเสมอ นี่คือสิ่งที่ผมได้พูดไว้เสมอว่าความจริงก็คือความจริง ดังนั้นวันนี้ต้องขอบคุณศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ดนะครับที่ท่านมีคำสั่งแล้วก็มีคำพิพากษาในวันนี้ จากนั้น สิบโมงห้าสิบนาที
ความจริงของครูปรีชาที่ว่าสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทย์
หรือว่าครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหาย

เพราะฉะนั้นสารอุทธรณ์เห็นด้วยกับสารชั้นต้น

ซึ่งคดีนี้ฟ้องร้องกันอย่างที่บอกตั้งแต่ปี หกสิบ
สุดท้ายวันนี้สารอุทธรณ์ยกฟ้องไปแล้ว